ขั้นตอนการแจ้งข้อหาการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
พี่พยุงเขาเนี่ยตามตามเหตุการณ์ที่เราคุยกันเนี่ยครับพี่เกิดผล

อันนี้ถือว่าตำรวจทำตามขั้นตอนใช่ไหมครับ
คือถ้าขั้นตอนการขออนุมัติออกหมายจับเนี่ย

เมื่อมีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์
เรามีการสอบสวนในเบื้องต้นได้ว่า

แล้วก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

น่าจะหรือเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทำความผิด

แค่มีมูลหรือน่าจะ
สารก็จะตรวจพยาฐานในเบื้องต้นว่าว่าน่าจะเชื่อได้ว่า
บุคคลนี้มีส่วนเกี่ยวข้องการกระทำความผิด

อันนี้คือคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้เสียหาย
ที่เขาที่เขาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน

ไม่จำเป็นต้องว่า เบอร์นี้คุณคนนี้ยังใช้อยู่ไหม
รูปที่เอามาชี้ ใช่แต่ว่าเขาอยู่เขาเคยมาตราดไหม
เขาเคยมาจันทร์ไหมขับรถตู้ไปหรือเปล่าอันนี้
พนักงานสอบสวนยังไม่จำเป็นต้องต้องจะเรียกมาก่อน
เพื่อจะสอบให้สิ้นสงสัยหรือไปหาหลักฐานอะไรยังไง
เออโดยปกติโดยปกติถ้าเป็นคดีอื่น
ถ้าอัตราโทษมันไม่สูง ถ้าอัตราโทษมันไม่สูง
คือถ้าไม่เกินสามปีพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกก่อน
ครับเพื่อมาเป็นพยานหรือมารับทราบข้อเก่าหาก่อน
อืมค่อยดำเนินการจับกลุ่ม แต่เนื่องจากความผิดฐานค้ามนุษย์
อัตราโทษมันสูงมาก เกินสามปี จึงไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก
นี่เป็นขบวนการใช่ครับนี่เป็นขบวนการปกติ
ทีนี้พอจับพอออกหมายจับ เมื่อจับกลุ่มมาเมื่อจับมาแล้ว
ก็ต้องมีการสอบสวนเป็นปกติ แล้วถึงจะให้เราให้การ
สอบสวนเราให้การเราจะให้การยังไงแล้วเรามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง
ครับที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ความจริงแล้วกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานฐานทุกอย่าง
เพื่อพิสูจน์ความผิดหรือบริสุทธิ์ แต่ส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน อ่า
เพื่อพิสูจน์ความผิดมากกว่าบริสุทธิ์ เพราะว่าบ้านเราอะ
มันเป็นระบบกล่าวหา ครับพยาฐานไม่พอไม่เป็นไร
แต่กล่าวหาไว้ก่อนแล้วไปหาพยานฐานสืบกันในภายหลังก็ได้ โอ้
สมมุติถ้าเกิดเขาเขาไม่ได้ประกันตัวสารท่านไม่ให้ประกันขึ้นมา
ถูกขังอยู่ข้างในจนกว่าจะสารตัดสินคดีครับ อุ้ยตายแล้ว
ถ้าบริสุทธิ์ก็ยกฟ้อง บ้านเราบ้านเราผมไม่ได้พูดเองนะ ท่านพนักงานอัยการท่านท่านพนักงานอัยการน้ำแท้บุญมีสล่างท่านพูดเลยว่า บ้านเรา ติดคุกฟรีแปดสิบสี่วัน
เพราะระบบกล่าวหาคือจับมาขังก่อน ครับ แต่หลักฐานไม่พอก็ค่อยๆหาหลักฐานเข้ามาก็ได้ ไม่มีหลักฐานก็ปล่อยตัวไป
แปดสิบสี่วันคือช่วง ฝากขัง อ่าอย่างพี่พยุงเนี่ยถือว่าศาลท่านให้ประกันตัวออกมาในช่วง ช่วงฝากขังใช่ครับ ก็ก็ให้ประกันตัวนั้นระหว่างคำร้องขอฝากขังแต่ไม่ถือว่าฝากขังไงเพราะประกันตัวมา อ่า
ถ้าฝากขังหมายความว่าอยู่ในเรือนจำ อยู่ในเรือนจำไม่ออกมาแปดสิบสี่วันถึงจะยื่นฟ้อง ในระหว่างแปดสิบสี่วันนี้ถูกขังไปก่อนอยู่ในนั้นเลยไม่ต้องออกมา
พยานหลักฐานยังไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นระบบกล่าวหาไง เมื่อมีคนมากล่าวหาว่าคนผิด และหลักฐานมาอัยการก็จะยื่นฟ้องภายใน แปดสิบสี่ วัน
แต่ถ้าอายการบอกว่าพยานหลักฐานไม่พอฟ้องก็จะปล่อยตัวไปแปลว่าคุณติดคุกฟรีแปดสิบสี่วันในเบื้องต้น
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากพี่พยุงแล้วก็พี่จันเพ็ญภรรยาณขณะนี้หลักฐานที่เรามีคือหนึ่งภาพถ่าย
ที่วันที่เขาอ้างอิง ครับ หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ ครับผม
เราไปซื้อของอยู่อำภาวาครับ เรามีเพื่อนยืนยันว่า
เขาขับวินตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปซื้อของที่วันนั้นวันนั้นพี่พี่ปัญญาก็อยู่ด้วยเลย
ผมก็ขับวินอยู่นั้นตลอดครับ ขับวินตั้งแต่เช้าเลยที่บางขุนเทียน
มีคำบอกเล่าว่าเขาเคยใช้เบอร์มือถือนี้และทิ้งไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต้องไปหาเพิ่ม ก็ต้องไปคัดคัดก่อนครับ
ไปขอค้นที่ ทูก่อน เพราะว่าเรื่องทิ้งซิมเนี่ยมีแต่เราพูดเพียงฝ่ายเดียว
ต้องหาหลักฐานมาว่าซิมนี้ยังเป็นชื่อเราอยู่ไหม
หรือว่าถูกระงับไปแล้วมีคนไปใช้เป็นชื่ออื่นแล้ว
อีกอย่างหนึ่งมันมีปัญหาว่าน่าสงสัยเหมือนกันว่า
ถ้าทิ้งซิมทิ้งแบบไหนที่คนจะหยิบไป
ปกติซิมมันเล็กนิดเดียวเท่าเล็บมือเนี่ย
ใช่ไหมครับโยนลงถังขยะไปมันจะไปรู้ได้ไงว่าซิมอันไหนเป็นอันไหน ครับ

ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ในกรณีที่ว่าเหมือนที่ว่าเขาสวมเหมือนเราเราเราเรา เอาได้ครับยังไงครับ
เหมือนที่เราเคยเจอเนาะว่าโทรผิดหาคนนี้คนนี้ทั้งที่เราใช้ซิมนี้อยู่แล้ว
คือเขาเปลี่ยนซิมแต่ คนที่เคยใช้ซิมเก่า มันยังไงวะ
ก็คือเราเอาเบอร์นี้มาใช้ แต่เราลงทะเบียนเป็นชื่อเราแล้วครับ
แต่ยังมีคนโทรผิด ว่าเป็นนางคนนี้นะเคยใช้เบอร์นี้อะไรประมาณเนี้ย

ค่ะอันนี้คือ ก็คือเขาแค่จำเบอร์ผิดจำเนื้อ ก็คือโทรมาสมมติว่าเบอร์เนี้ยเคยเป็นเบอร์ของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วคุณยกเลิกผมเอาไปใช้เพื่อนคุณยังจำเบอร์เก่า
ยังเข้าใจว่าเป็นเบอร์คุณอยู่เธอเข้ามาเบอร์นี้ผมรับโทรศัพท์บอกไม่รู้จักคุณ
มันก็ไม่แปลกแต่ชื่อใครล่ะในเวลานั้น ค่ะ แต่เท่าที่ฟังจาก
จากทางพี่พยุงเขาเนี่ย ทนายเกิดผลเชื่อว่ามีโอกาสในการที่จะสู้คดีได้ใช่ไหมครับ
ถ้าจากข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเรื่องซิมเป็นส่วนหนึ่ง
แต่เรื่องสถานที่เกิดเหตุกับสถานที่เราไปปรากฏตัว
เขาเรียกว่าสู้กันโดยอ้างฐานที่อยู่เป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าจะแพ้จะชนะครับ
แต่ว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ภาพถ่ายที่เราไปถ่ายที่อำภาวาภาพถ่าย
ไม่ใช่การตัดต่อ ครับ ไม่ใช่การ ตัดต่อ ต้องเป็น ภาพจริง ไม่ใช่ค่ะ เป็นภาพจริงเพราะว่า อืม
มีพยานบุคคลยืนยันว่าไปกับเรามีอยู่จริงครับเรามันต้อง
มันต้องผ่านขบวนการในการสืบพยานในศาลให้ละเอียดนะครับ
ต้องเตรียมตัวดีดี สุดท้ายถ้าชนะคดี แล้วเขาฟ้อง
สามารถเรียกร้องเอาผิดจากใครได้บ้างที่เขาต้องเนี่ยต้องตกเป็นผู้ต้องหา
ต้องไปนอนในห้องคุมตัวผู้ต้องหาเดี๋ยวต้องเดินทางไปศาลอีกไม่รู้
กี่รอบต่อกี่รอบอย่างเงี้ที่จังหวัดตราดเนี่ย ประการแรก ถ้าเราตกเป็น
กระทรวงยุติธรรมเขาจะมีเงินชดเชยให้
นะครับประการแรกได้ตามสิทธิ์อยู่แล้ว เงินชดใช้เงินเยียวยาให้
ถ้าสมมุติว่าเขาปักปำนะ แต่ถ้าเขาทำตามหน้าที่ก็ไม่เป็นไร
และผู้ที่แจ้งข้อกล่าวหาเราหรือชี้ว่าเราเป็นคนที่ไปขับรถ
ก็คือผู้หญิงคนนั้นนะครับประมาณนี้
ที่ชี้รูปเรา ที่บอกว่าติดต่อกับเรา ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเราจะเจอเขาไหมเนี่ย ได้เจอเขาไหมพี่ ยัง ไม่เคย เจอครับไม่เคยได้เจอ เลยค่ะ
เขาเป็นพยานปาก ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของคุ้มครองพยานใช่ไหม
เขาเป็นพยานปากสำคัญเมื่อตอนนี้เขาไม่สามารถปรากฏตัวได้
เพราะว่าถ้าตำรวจบอกชื่อไปถ้าคุณเป็นคนร้ายอะ ครับ
คุณก็ต้องไปสั่งเก็บปิดปากฆ่าเขา
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้รู้จักว่าเป็นใคร
แต่เมื่อขึ้นศาลเขาจะปรากฏตัวเอง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง